เรื่องนี้สิคะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความเชื่อความศรัทธาของหลายคน

งานนี้นะคะจะพาไปที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองค่ะ
ที่นี่ก็คึกคักไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกัน
ว่าแต่ว่าจะมีอะไรเด็ดอะไรโดนกันบ้างตามไปดูกันค่ะ
ไปถึงนะคะเราก็ต้องเห็นบรรยากาศแบบนี้
ไอ้ไข่ที่ถูกปิดทองแน่นหนาทึบเลย

แล้วก็มีพวกเครื่องถวายต่างเครื่องสักการะบูชาเครื่องแก้บนต่างมากมาย

พร้อมทั้งหลักฐานนะฮะหลักฐานเชิงประจักษ์
เห็นกันชัดเลยว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นที่เลื่อมสายศรัทธา

ชาวบ้านก็ยังคงหลั่งไหลมาที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองอ่างทองกันไม่ขาดสายเพราะเขาก็มีความเชื่อความศรัทธาในไอ้ไข่ที่นี่นะคะ
เห็นแล้วเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าเอออยากจะลองดูบ้าง
แต่อยากจะบอกอย่างนี้นะคะทุกคนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของโชคส่วนบุคคลนะ
บางคนมากราบไหว้ขอพรแล้วโชคดีสมหวังก็มีเยอะนะคะทั้งเรื่องการงานการเงินเรื่องโชคลาภ
แต่ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภเนี่ยจะเป็นที่ฮือหากล่าวขานถึงมากที่สุดนะคะเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าโชคดีติดต่อกันหลายงวด
ก็เลยที่นี่เนี่ยเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะมากันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะแต่ก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมเขาล่ำลือกันก็จริงแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนั่นแหละที่จะโชคดีนะคะ
ก็เอาเป็นว่าทำเพื่อความสบายใจได้ไปแวะเวียนไปกราบสักการะขอพรได้นะคะ
ที่สุดเอากำลังใจตรงนั้นแหละมาทำมาหากินน่าจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้รวดเร็วแน่นอนมากกว่า